มาดูอีกหนึ่งคดีใหญ่เมื่อสัปดาห์ก่อน

คดีที่อดีตนายกอบตพานทองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
สั่งฆ่า อดีตภรรยาตัวเอง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของรองพบตร.
ก็นำตัวมือปืนที่ยิงเจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อ
ผู้หญิงคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพเรียบร้อยแล้วครับ
นี่แหละครับเป็นช่วงนาทีของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

มือปืนยิงนางสาววิรยาภางามวิลัยหรือเปิ้ล
หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนอบตบึงชำอ้อ
จังหวัดปฐุมธานีเสียชีวิตภายในรถ
ซึ่งพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาม

ได้นำตัวไปทำแผนรวมทั้งนำตัวมาแถลงข่าวนะครับ
โดยนายธนชัยรับสารภาพเขาว่า
ได้ก่อเหตุยิงสาวอบตเสียชีวิตจริง

แหละเป็นของนายทวีวงทองยืนนะครับอดีตนายกอบตพา
ทองจังหวัดชลบุรี ผู้ต้องหาที่จ้างวานฆ่า ในวันเกิดเหตุนายยกหมึกเนี่ยให้ตัวเองขับรถไปรอที่จุดนัดหมาย จากนั้นก็
ขึ้นรถกระบะของนายยกหมึก
แล้วก็รับปืนจากนายกหมึกมาก่อนจะเดินทางไปที่รถเก๋งของผู้ตายด้วยกันครับ เข้าไปแล้วรีบทำเลยนะ
จะออกไปปิดรถไปล็อกรถ อ่าเขาสั่งผมไว้ ก็ไม่เคยทำมือผมก็ท่วมเลยไม่เคยทำมือสั่นผมก็ตามตามตามเขาอะ ยิงข้างตรงตรงคอครับ ตรงคอ ครับตรงนั้นตรงคอต้นคอครับต้นคอ แล้วก็ยิงข้างหลังตรงยิงที่ไหนก่อนครับ เอวเนี่ย สองนัดครับแล้วก็อีกสองนัดก็เอียงมาแล้วก็กลัวเขาไม่ตายเลยยิงอีกสองนัด กี่นัด ครับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยนะคะให้การไปให้สัมภาษณ์ผู้ สื่อข่าวเนี่ย พูดไป แล้วยิงเลยแล้วก็เดินตาม นายกหมึกเลย
ก็มีหัวเราะบางช่วงบางตอนด้วยนะมียิ้มด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ตั้งใจแต่กดไปสี่นัดนะ
แต่เขาบอกว่าถูกว่าจ้างมาแล้วก็ขึ้นรถไปพร้อมกับนายกหมึกนี่แหละฮะ
นายยกหมึกมารื้อของหลังรถนิดนึง
แล้วก็นายกหมึกขึ้นไปนั่งข้างนางสาววิริยาภา
ส่วนตัวเองซึ่งเป็นมือปืนนั่งข้างหลังนะครับ
จากนั้นคุยกันสักพักนายยกหมึกลงจากรถ
พอลงจากรถไปนะครับก็มือปืนก็ยิงยิงเข้าไป
จากการที่นั่งข้างหลังแล้วก็ยิงแล้วก็ขึ้นรถตามไป
แล้วก็ขึ้นรถนายกหมึกไปถึงที่หนึ่งเป็นจุดหมายที่จะแยกกันหนี

เขาก็ทวงถามเรื่องของเงินค่าจ้าง สามหมื่น บาท
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อนายยกหมึกขณะหลบหนีกันได้นะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่านี่แหละฮะรับจ้างมา๑แสนบาทได้เงินไป๓๐๐๐บาท
นัดหมายรับเงินกันอีกครั้งที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก่อนจะหลบหนีไปที่จังหวัดตากเพื่อไปเล่นการพนัน

ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

บอกว่าเหตุการณ์ที่คนร้ายยิงสาวอบตบึงชำอ้อเสียชีวิตนี้
ตำรวจได้จับมือปืนและผู้จ้างวานรวมทั้งบุคคลอื่น
รวมทั้งหมดห้าคนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนปืนที่ยังหาไม่เจอนั้นจะได้สอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับคดีที่คนร้ายยิงนายสุภาพเขียวชะอุ่ม
นายกอบตบึงทองหลางอดีตสามีของนางสาววียาภา

ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่าทั้งสองคดีเนี่ย

ส่วนที่วัดโกมลกิติสะลำไยตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
โดยมีญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมงานเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นับพันคน

เสียใจในการจากไปของนางสาววีรยาภาเป็นอย่างมากครับ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็คือนายอักษรน้อยสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อ
ซึ่งเป็นประธานในเมื่อวานนี้นะคะกล่าวว่าผู้ตายเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีค่ะ
เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานส่วนเรื่องของคดีความนั้นนะคะ
นางบานเย็นซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายบอกว่าคงต้องมอบให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ